นี่ก็เข้าสู่วันที่ สาม แล้วนะครับ
ของเหตุรีสอร์ทถล่มบนเกาะช้าง
ซึ่งวันนี้เจ้าหน้าที่วิศวกรรมสถานและตำรวจกองพิสูจน์หลักฐาน
ก็ได้เข้าไปตรวจสอบพื้นที่
ใช้เวลานานกว่า ห้า ชั่วโมงนะครับ

สาเหตุเกิดจากน้ำที่ไหลลงมาจากภูเขาสูง
ประกอบกับการก่อสร้างแล้วก็ปัจจัยสำคัญอีกหลายด้านนะครับ
ซึ่งก็สะท้อนให้เห็นปัญหาการก่อสร้างอาคาร
ในพื้นที่ที่มีลักษณะพิเศษ
ติดตามเรื่องนี้จากรายงานของคุณระวีการแก้ววิจิตรครับ
ทหารเร่งปฏิบัติการลื้อถอนซากประหลักหักพังอาคารสองชั้น
หลังเจ้าหน้าที่วิศวกรรมสถานแห่งประเทศไทยหรือวศธ.
พร้อมเจ้าหน้าที่กรมโยธาธิการและผังเมือง
และตำรวจพิสูจน์หลักฐานเข้าตรวจสอบที่เกิดเหตุ
จากนั้นนายสิริวัฒน์ชัยชนะ
เลขาธิการวิศวกรรมสถานแห่งประเทศไทย
ยืนยันกับสื่อมวลชนถึงผลการตรวจเบื้องต้นว่า
บริเวณอาคารเกิดเหตุตั้งอยู่บนที่ราบสูง
มีภูเขาอยู่ด้านหลังเมื่อฝนตกหนักติดต่อกัน
ทำให้น้ำที่ไหลบ่าลงมาจากเขามีปริมาณมาก
รางระบายน้ำไม่สามารถรับไหว
ดูสภาพของพื้นที่ทั่วไปแล้วเนี่ย
น้ำลงมาจากภูเขาเนี่ยค่อนข้างแรงแล้วก็หนัก
เพราะว่าสโลปของภูเขาที่อยู่ด้านหลังนี่ชันมาก
แล้วก็ถนนผ่านถนนถนนไม่ได้มีลางดักไว้ก่อน
แล้วพอพอลงมาถึงที่เนี่ยไม่มีเทรนด์เนี่ยดักเอาไว้ก่อนที่จะถึงอาคาร
เทรนด์ก็คือตัวลางเนี่ยไปอยู่ด้านหน้าอาคาร
เพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นน้ำที่ลงมาเนี่ยมันมันก็ผ่านผ่านฐานรากอาคารมาตลอดเป็นสิบสิบปีแล้ว
นอกจากนี้การก่อสร้างอาคารของรีสอร์ทยังรองรับด้วยฐานแพร่ที่สร้างรางน้ำไว้ด้านหน้า
ซึ่งหากได้รับการก่อสร้างจากวิศวกรที่มีประสบการณ์
จะต้องสร้างรางน้ำไว้ด้านหลังก่อนปล่อยน้ำลงสู่ทะเล
จึงสามารถรองรับน้ำหลากในปริมาณมากได้
รางน้ำที่เห็นอยู่นี้นะคะถูกสร้างขึ้นมาบริเวณด้านหน้าของรีสอร์ทที่พังถล่มลงมาค่ะ
เมื่อน้ำจากภูเขาในปริมาณมากนะคะไหลมายังเส้นทางนี้ก็จะทำให้ดินบริเวณตรงนี้นะคะเกิดการทรุดตัวลงค่ะ
อีกทั้งยังทำให้ฐานแพร่ที่รองรับเสาของอาคารพังถล่มลงมาด้วยค่ะ
ส่วนการดำเนินคดีตำรวจภูทรเกาะช้างเร่งรวบรวมพยานหลักฐานพร้อมสอบปากคำพยาน
แต่ยังรอตรวจสอบทรัพย์สินของผู้บาดเจ็บและผู้เสียชีวิต
นำมาสรุปในสำนวนคดีก่อนส่งฟ้องต่อสาร
โดยอาการผู้บาดเจ็บทั้งหมดอยู่ในขั้นปลอดภัยแล้ว
และวันนี้ญาติได้เดินทางไปรับศพนางสาวกฎชกรธรรมจักร
ซึ่งเสียชีวิตจากเหตุอาคารถล่มครั้งนี้

เพื่อนำไปประกอบพิธีทางศาสนาที่กรุงเทพมหานคร
เรารออย่างเดียวว่าผลการตรวจพิสูจน์หลักฐาน
นะครับหรือการตรวจดินหรือตรวจอาคารต่างเนี่ย

ในหน้าโรงพักของเกาะช้าง

เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นสะท้อนถึงปัจจัยหลายด้าน
ที่เป็นสาเหตุให้อาคารพังถล่มลงมา
โดยเฉพาะการก่อสร้างอาคารในพื้นที่ลักษณะพิเศษ
ซึ่งต้องศึกษาและใช้ผู้เชี่ยวชาญ
ในการวางรากฐานของอาคารที่ดีพอ
เพื่อไม่ให้เกิดโศกนาฏกรรมซ้ำรอยเช่นนี้อีก
ระวีการแก้ววิจิต ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน